อีกที่หนึ่งที่อุตรดิษฐ์ไม่ไกลกันมาก
อยากจะให้คุณผู้ชมไปงานนี้เหมือนกัน
แต่ต้องบอกว่าทำใจดีคุณผู้ชม
เพราะคุณผู้ชมจะได้เห็นเปรตในตอนกลางวันเลย
มาหลอกมาหลอนกันตอนกลางวันเลยเหรอ

โอ้โหดีนะนี่ที่เป็นกลางวันถ้าเป็นกลางคืนเนี่ย
ตัวใครตัวมันล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห วิ่งป่าราบ

เพศผีทีเดียวมาแบบนี้อย่าเพิ่งจับใครหัวเกลินกันไปซะก่อนนะคุณผู้ชม
เพราะว่านี่ค่ะเป็นขบวนหุ่นเปรตที่ออกมาอารวาสเต็มท้องถนนเลยนะคะ
เป็นการที่สร้างบรรยากาศสร้างกิจกรรมขึ้นมา
เพื่อให้ประชาชนพ่อแม่พี่น้องชาวพุทธได้ร่วมงานกัน
เนื่องในประเพณีศาสตร์เดือนสิบของจังหวัดอุตรดิตถ์ ครับ
งานนี้นะเขาจะจัดกันที่วัดดอยสวรรค์ตำบลวังแดงค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปถึงวัดประชาชนชาวอุตรดิตถ์เขาก็จะมาร่วมกันจัดตั้งขบวนแห่
ที่บริเวณหน้าสพวังกะพีอำเภอเมืองเปิดงานเปิดการกันก่อน
แต่ไม่ใช่ว่างานนี้จะมีแค่หุ่นเปรตอย่างเดียวคุณคะ
ยังมีขบวนแห่พระเกจิจำลองมากมายอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ อุ๊ย อันนี้อันนี้ไม่ใช่หุ่นเปรต อันนี้ไม่ใช่หุ่นเปรตไม่ใช่หุ่นพระเป็นขบวนนักแสดงต่างๆเข้ามาสร้างสีสัน นะเป็นอุ้ยยกมาทั้งโรงงิ้วเลยทีเดียวนะคะแล้วก็พวกนักแสดงต่างๆแต่งตัวเป็นนางฟ้าก็มีเป็นเทวดาเป็นอสุรกายมากมายนะคะตามความเชื่อของพระพุทธศาสนาเนี่ยพระเกจิชื่อดังก็มาอย่างเช่นสมเด็จพระพุทธาจารย์
รังศรีก็มีด้วยมากมายทีเดียว
นี่ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีอันดีงาม
ที่ชาวจังหวัดอุตรดิษฐ์เขาจัดมาต่อเนื่องเกือบยี่สิบปีแล้ว
เป็นการรักษาและสืบสารประเพณีศาสตร์เดือนสิบและสืบทอดวิถีชีวิต
ชาวพุทธให้คงอยู่ต่อไปอีกยาวนานแสนนานด้วยนะคะ
เห็นไหมเป็นความเชื่อคือความเชื่อเรื่องของพูดผีปีศาจเรื่องของการเป็นเปรต
ก็คือว่าถ้าหากเราทำสิ่งที่ไม่ดีตายไปก็ตกนรกเป็นเปรตไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
เอามาให้ดูเหมือนเป็นกุศโลบายให้เห็นจะได้รู้สึกว่ามีจิตสำนึก
จะได้รู้สึกว่าเกรงกลัวต่อบาปบุญแบบนี้นะคะจะได้ทำดีร่วมกันไปนะคะ
แต่ก็ต้องชื่นชมคนที่ทำพวกหุ่นเปรตเหล่านี้นะมีรายละเอียดเยอะมาก
นิยมทูตใช่ไหม
ยมบาล ยมทูต
ปาน เออยมเหมือนกันแหละ ยมเหมือนกัน

อย่างให้เห็นแล้ว แต่งานนี้เป็นงานบุญคือถ้าใครไปร่วมทำบุญแล้วเนี่ยก็เป็นการทำบุญให้กับศพที่ไร้ญาติด้วย
ก็คือไปร่วมงานเนี่ยก็ได้บุญแหละแน่นอน
ซึ่งจริงแล้วศาสตร์เดือนสิบทางภาคใต้เขายังมีการจัดกันมาด้วย

น่าจะได้ติดตามบรรยากาศกันนะคะสำหรับงานศาสตร์เดือนสิบพิธีชิงเปรต
ประเพณีชิงเปรตอะไรต่างแบบนี้เดี๋ยวได้เห็นกันแบบยิ่งใหญ่อลังการหลายจังหวัดแน่นอน